เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกันดูนะไม่เคยยอมปล่อย
จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ยไม่ใช่เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่
ไปนะไปให้ไกลๆอย่าใกล้อย่าใกล้
ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ใช
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันเจอได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กั
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทริลาจีน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องทริลาจีน่าใหม่ ไฮลักซ์รีโวดีให้คุณ

คือลูกแค่ตกงาน เดี๋ยวลูกได้งานลูกก็กลับไป
พ่อต้องลืมเรื่องการสืบทอดการเป็นกำนันเจ็ดชั่วโคตรของพ่อไปนะลืม
โอ้ลูกผู้ใหญ่ ลูกกำนัน Yes. แมน
พ่อแม่ก็น่าจะเสียใจน่าดูนะครับที่ลูกออกมาเบ่งใส่คนอื่นแบบนี้
ลูกสาวฉันน่ะเป็นเด็กดีรู้จักช่วยพ่อแม่ทำงานไม่เคยสร้างเรื่อง

โอ้ยย่าย่าเสื้อผมเสื้อผม

เตรียมตัวนอนกอดเสื้อร้องไห้ได้เลย เอาไม่เอาจ้าเสื้อผมจ้าจ้าจ้าจ้าจ้า โอ้ย
เอ้าพากันเล่นอีหยังกันอยู่นี่ฮะ เออ เขาจะเอาดินมา เอาเอาดินมาให้หัวหน้าดอนดูนะจ๊ะ อ๋อนี่ไงจ๊ะดินบ้านทุ่งปลูกอะไรดีขาดอะไรบ้าง ต้องบำรุงยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าสิให้หัวหน้าดอนซอยสอนงานตีล่ะ ใช่จ้ะ เนอะหัวหน้า เนอะ
ใช่ครับ เขาจะให้ผมช่วยสอนงานครับ อ้าวแม่นอีหลีติ แม่นแล้ว แม่น แม่น

ลูกฉันเป็นคนชอบเรียนรู้ ยิ่งจากคนที่ฉลาดมีความรู้ความสามารถ ลูกฉันยิ่งอยากเรียนรู้

ข่าวว่าลูกสาวกำนันนะแสบใช่ย่อยนี่
ได้ข่าวมาเยอะนะจ๊ะว่าแต่ได้ข่าวที่ไหนมาบ้างล่ะ

ต่อกันมามีอันไหนเป็นเรื่องจริงบ้างถ้าอันไหนเป็นเรื่องจริงช่วยเอามาประติดประต่อแล้วมาติดประต่อที่มันรู้เรื่องเอาที่นี่
ยัง เออมา ได้แล้วจ้ะพ่อ นี่นี่นี่จ้ะ มามามา ไม่ต้อง
เผือกไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเผือกให้แม่สุรีเข้าไป เพราะว่าที่บ้านเขาอะเผือกเยอะ
แม่สุรีจ๊ะกลับบ้านดีกว่านะจ๊ะนี่ก็มืดค่ำแล้วล่ะ

ผ่าหัวตายระหว่างทางไปเลย

ตัดยอดใบที่มีเพลี้ยกินออกให้หมดนะครับ

เพลี้ยลามไปที่ใบไหนบ้างหรือต้นไหนบ้าง
และนำออกไปทิ้งข้างนอกแปลงผักให้หมดนะครับ

เพลี้ยขึ้นต้นถั่วเยอะขนาดนี้เนี่ย

แม่นลูกพี่ มึงมั่ววะนี่
ไม่ขี้โม่เถอะวะ

เราไม่ควรใช้ยาฆ่าแมลงให้มันเปลืองเงินครับ

ผมอยากให้ชาวบ้านใช้วิธีธรรมชาติ
ไม่ใช่เอะอะใช้แต่ยาฆ่าแมลง

มึงต้องโดนไอ้

แค่นี้ปัญหาชีวิตฉันก็มากพออยู่แล้ว
อืมต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย
ลูกปอยยังไม่กลับเหรอแม่ ก็ไปเที่ยวกับไอ้ต้อมตามภาษาเด็กนั่นละ
หวังว่าคงไม่ไปก่อเรื่อง อย่างที่แม่สุรีพูดนะ
ไม่มีทาง ถ้าเกิดว่าอีใหญ่คุณน้องขี้เผือกนั้นมันมาแหกลูกเรานะ
รับรองเลยฉันจะตามไปแหกมันถึงบ้านเลย
นี่เวลาที่แม่ประนอมเป็นนักสู้ขึ้นมาเนี่ยมันเร้าใจจริงๆเลย
มา สามีคุณผัวขอกอดขอหอมแก้มเมียสักทีให้มันชื่นใจหน่อยสิจ๊ะ

ไหนว่าจะกอดจะหอมไง
ปากห้อยเลย เฮ้ย
อะไรวะ อุปสงค์อุปทานไม่เคยตรงกันเลย
มื้อนี้เฮาก็เมื่อยกันมาเบิดมื้อเบิดเวรละ มามา

ป้าสวัสดีครับ ไหว้เจ้านั่นแหละบ่ได้ไหว้พระ เออไหว้พระไหว้เจ้า เอาปอบ แล้ว
ยินดีเลยครับป้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะกลับมาดูให้ใหม่นะครับ
กินน้ำก่อนจังเดินทางเมือเฮือนเมือซานเด้อ

เดี๋ยวต้อมขี่ไปส่งนะจ๊ะปอย
ไม่ต้องหรอกแกจะอ้อมไปอ้อมมาทำไมเสียเวลา
โอ้โหเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวเองอะยังไม่หายคิดถึงเลย
อย่าเวอร์ไอ้ต้อมกลับไปได้แล้ว
พี่ต้อมโดนไล่ด้วยอะอากิ้วกิ้ว

มึงเงียบปากไป ต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้

แดดร้อนที่มันแยงตา ยังไม่เท่าเธอส่งยิ้มมาแล้วมันแยงใจเลยอะ

เฮ้ยเฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะเฮ้ยแล้วที่นั่นอะใช่ที่รักหรือเปล่าจ๊ะ

อุ้ยอุ้ยไอ้เพิ่มสตาร์ทมอไซค์
ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจฉันอยู่กับเธอนะจ๊ะ

โอ๊ะ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ย

ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันไม่อย่างฉันอย่างฉัน

พอขอนไม้มาขวางแบบเนี้ย
คอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่าใหม่

ว่า เฮ้ย ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะ

น้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
เป็นอะไรไปล่ะลูกฮะพลอย เป็นไรลูก ยังไม่มีที่ไหนแล้ว
หนูเข้าทำงานเลยจ้ะไหนจะโดนทวงหนี้อีกอะแม่ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้นะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีมากเลยครับกำนัน
พ่อกำนัน โอ้ย สวัสดีจ้า หัวหน้าสวัสดีจ้า กำลังว่าสิไปหาอยู่พอดี อะ ข่อยเอา เออ จ้าจ้าจ้า สวัสดีครับ
ถั่วฟูมาฝาก ข่อยนี่อยากสิขอบคุณหัวหน้ากับอีหลาปอยเด้อ ท
ไปซอยตัดยอดบักถั่วพูตอนนี้เด้อ ส่วนของ
น่ะ ลูกบอลไปช่วยด้วยเหรอ อ๋อใช่ครับ เห็นเขาบอกว่าอยากเรียนรู้งาน

เฮ็ดอีหยังเลยพ่อกำนันมันซอยอยู่อย่างเดียว ซอยกวนประสาทผู้นั่นผู้นี่น่ะแหม่ เออถ้าจังสั้นน่ะคอยกับคอตัวมือเฮือนมือซ้างก่อนเด้อเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสวัสดีจ้าพ่อกำนัน สวัสดีจ้าหัวหน้าดอน บ๊ายบาย อ่าจ้าจ้าโชคดี โชคดี สวัสดีครับ อ่า อย่างดีดี
ลูกปอยกลัวไม่มีงาน

ก็สมัครงานไปหลาย ๆ ที่แต่ยังไม่ได้เลยครับ

เฮ้ย ทำไมเป็นสภาพเนี้ยพี่ปอย
หรือว่านอนไม่หลับเพราะคิดถึงต้อมทั้งคืนจ้ะ
เอ้าเงียบไม่ตอบด้วย สงสัยจะจริงเว้
เออ นอนไม่หลับ

พี่บอยไม่เคยคิดถึงลูกพี่สักวันเลยว่ะ แต่ปอยพูดออกมาแบบ

ฉันเรียกแกมาวันนี้เพราะอยากให้ช่วยทำให้หายเครียด

น่าจะทำให้พี่ปอยเครียดเพิ่มนะ

อ๋อ

มีแมลงมากัดกินต้นข้าวครับ

ก็มีหลายพันธุ์ครับหัวหน้าตรงนี้เป็นข้าวกอขอข้าวเหนียวครับ

ไอ้เบิ้ม ตามมา
ไอ้ยังบ่แล้วแหม
พี่ปอย ถ้าพ่อกำนันรู้เข้าเราซวยเลยนะ

แล้วมันจะเอาขอนไม้มาขวางทางถนนทำไมวะ

เฮ้ย

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สนับสนุนโดย

ไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า รู้
ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าเดี๋ยวอยู่ทานข้าวด้วยกันนะคะ หัว ครับ
กินเผ็ดได้ไหม ฉันจะทำให้นายลิ้นห้อยเป็นหมาหอบเลย
คอยดู

สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
รีบเข้าไปช่วยหัวหน้าเดินเร็ว
ช่วยอะไรอะปอย มันยังขี่มาไม่ถึงเลย
ภาพมุมนี้เหมือนที่คิดไว้เป๊ะ

คุณปอยมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ

อ้าว ทำไมมันเบรกได้วะ
ด

เมื่อกี้ยังรวมหัวแกล้งมันอยู่เลยอะ

ศอกทำไมอะต้อมเจ็บต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้
ผมต้องขอบคุณคุณปอยมากเลยนะครับ
ที่อุตส่าห์วิ่งมาบอกว่าตรงนี้มีขอนไม้
แต่จริงๆแล้วผมเห็นมาตั้งแต่ไกลแล้วล่ะครับ
เออเออแล้วแต่จะโลกสวยไปเถอะ

ทำไมผมต้องเอารถผมไปเช็คด้วยครับ

ถ้าคุณปอยบอกให้ผมไปเช็ค ผมก็จะไปเช็คครับ

ทำไมบอยต้องไปช่วยมันด้วยอะฮะ
ทั้งที่ปอยเองก็สนับสนุนแผนชั่วนี้เองตั้งแต่แรกอะ

อย่าบอกนะว่าปอยเป็นห่วงต้อม

นี้ หยุดมโนเนอะ

อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันแบบนั้นอะคงรอดมั้ง

นี่แสดงว่าพี่ปอยจะเลิกแกล้งให้หัวหน้าดอนแล้วใช่ปะ
นี่แกเห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยฮะไอ้เบิ้ม
พูดแบบนี้แสดงว่าเลิกใช่ไหมจ๊ะ

ก็โง่แหละ
ไม่เลิก
ย
เอาหัวหน้า รถเป็นอิหยังครับ

โอ้ มีอะไรหรือเปล่าครับ?

ผมว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งครับ

เด็กสมัยนี้มันพิเรนทร์เยอะกว่าที่เขาคิดอีกครับหัวหน้า
รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้

บอกให้ไปเช็คก็เช็คข้างหน้า ขับขี่ปลอดภัยอะรู้จักไหม

ไอหัวหน้าดอยคนเดียว ฉันจะต้องหาทาง

อ่า อะอุ๊หัวหน้าดอนใช่ไหมคะ อ๋อ ครับ สวัสดีครับ
ฉันประนอมค่ะเมียพ่อกำนันเอง
พ่อกำนันเขาพูดถึงหัวหน้าดอนบ่อยๆเลยนะ
ตอนแรกนึกว่ามีอายุอุ้ยยังหนุ่มอยู่เลยจ้ะ

อุ้ยเรียกฉันน้าประนอมก็ได้

หรือว่าจะเรียกพี่ก็ได้นะ

อ๋อ ได้เลยครับน้าประนอม
อ่า อะ

เข้าไปข้างในเลยเพราะกำนันอยู่ข้างในอะ เออ

หาข้าวหาปลากินที่นี่ไม่ใช่เรื่องยาก
ฉันทำกับข้าวอร่อยตามมาเลยจ้ะ

มาช่วยแม่ยกของหน่อยลูก

คนกันเองหัวหน้า เชิญเลยค่ะ

เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยฮะ

อ้าว สองคนนี้รู้จักกันด้วยเหรอจ๊ะ?

นึกว่าหัวหน้าดอนนะมาหาพ่อกำนัน

ผมก็เอารถไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทางร้านก็บอกว่า

แล้วก็คิดไปถึงว่ามีคนมาตัดด้วย

นี่ถ้าไม่ได้คุณปอยมาเตือนผม

ผมก็เลยอยากจะเอากล้วยมาให้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณนะครับ
โอ้โห เอาเอาเอาวางไว้ค่ะเอาวางไว้ค่ะ

เด็กเปรตที่ไหนนะมันมาตัดสายเบรกหัวหน้าดอนได้เนี่ยแหมนี่ถ้า
ตัวกันเลยอะ ว่าแต่หัวหน้าดอนขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุได้ไงครับเนี่ย ปกติผมใช้เบรกหลังนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้
มือ ว่าอย่างนี้
เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้มจ้ะ เขาเรียกว่าคนดีพระคุ้มครอง บุญรักษานะคะ
เออ ปอย แล้วปอยรู้ได้ยังไงว่ารถหัวหน้าเขามีปัญหาลูก
เอ่อ อ๋อ หนูหนูคิดว่าหัวหน้าเขาก็ต้องขี่รถไปไหนมาไหนบ่อยๆอะจ้ะ
รถมันก็ต้องมีเสื่อมบ้างแหละ อืมเออ แม่มัวแต่เมาส์เดี๋ยวพ่อ
กินข้าวเช้าตอนพระฉันเพลหรอก ตายเออจริงสิอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ทำกับข้าวกันเดี๋ยวมาช่วยแม่นะหัวหน้าเดี๋ยวอยู่ทานข้าวด้วยกันนะคะ หัวหน้ากินเผ็ดได้ไหม ครับ พอได้ครับแต่ไม่เก่งมาก อืม อะถ้าอย่างนั้นปอยเดี๋ยวตอนตำน้ำพริกแกงอะนะอย่าตำให้มันเผ็ดมากหัว
กินเผ็ดไม่เก่งใช่ไหม ฉันจะทำให้นายลิ้นห้อยเป็นหมาหอบเลย คอยดู

คืนตอนไหนวะ มาลูกมา ผู้หญิงอะ จ้า แกงเห็ดรวมใส่น้ำยานางหอมกลิ่นปลาร้าจ้ะ
ลูกปอย พริกไม่เยอะไปใช่ไหมลูก
หนูใส่ลูกโดดให้สีสันมันดูน่ากินเฉยๆจ้ะ
สีสัน จ้ะ อุ้ยครบทุกสีนะ มีเหลืองมีแดงด้วยนะ
กินเยอะๆนะคะหัวหน้า อืม สนับ

ทุกวันบีชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผล
ไม้สกัดใหม่ลักซ์กูต้ากลิ่น
Mixed Berry ผสานกลูต้าสามเท่า
ร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย นี่คือกล้วยฉาบฝีมือลูกสาวของประนอมเองค่ะกล้วยฉาบไซส์เจ้าจริง กินแล้ว
อิ่มเท่าชาม ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน
สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด

อ้าวอ้าว
ปอย ปอย
เอ้าแม่ เอ้า

ผู้หญิงเนี่ย จ้า

แกงเห็ดรวมใส่น้ำยานาง หอมกลิ่นปลาร้าจ้ะ
ลูกปอย พริกไม่ได้เยอะไปใช่ไหมลูก
โห เหมือนที่คิดเป๊ะ

หนูใส่ลูกโดดให้มันดูมีสีสันน่ากินเฉยๆจ้ะ
ฉัน จ้ะ กินเยอะๆนะคะหัวหน้า อืม แกงเห็ดของคุณ
อร่อยมากเลยครับ ฮะ ว่าไงนะ อร่อยมากเลยครับ ไหนบอกว่ากินเผ็ดไม่เก่งไง แบบนี้คือเผ็ดเหรอครับแต่แถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่าพอดีนะครับ
ขอบคุณกำนันกับน้าประนอมมากเลยนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้
ไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้าแหมน้าดีใจซะอีกกับข้าวถูกปากอะนะ
อืมเดี๋ยววันหลังมากินด้วยกันบ่อยๆ
อาหารถูกปากมากๆเลยครับ อืม
แต่คุณปอยทำไมไม่ทำขายเลยล่ะครับ

ก็ผมเห็นว่าคุณตกงานอยู่นี่ครับ
เออเออเออ นั่นสิลูกปอย วันนี้เรากินแกงเห็ดกัน
พ่อก็นึกได้ว่าหลังครัวเรามันมีโรงเพาะเห็ดเก่าของไอ้ถังมัน อ๋อ
แล้วทำไมลูกปล่อย ไม่พอเห็ดขายล่ะลูก
โอ้โหแบบนี้ดีมากเลยครับเพราะเห็ดขายกำไรก็ดี
ลงทุนไม่เยอะด้วย ถ้าคุณปอยสนใจ ผมเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับ
ขอบใจนะแต่ไม่ต้อง อ้าว ทำไมล่ะลูก
สงสัยติดปัญหาเรื่องเงินทุนใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวแม่ลงทุนให้ก่อน
แล้วแม่นี่ไม่เอาคืนด้วยเดี๋ยวเอาของพ่อเขา
หนูไม่ทำโรงเพาะเห็ดหรอกจ้ะแม่ หนูมีไอเดียแล้ว
ไอเดียอะไรล่ะลูก ยังบอกไม่ได้จ้ะ
แต่พ่อรอดูเถอะ ดีกว่าโรงเพาะเห็ดร้อยเท่าพันเท่า

อ่าจอดจอดจอด ยกลง

เอาไปเก็บก่อน
น้องปอยพี่ต้อมสุดหล่อและเซ็กซี่คนนี้เนี่ย
อุตส่าห์ให้พ่อตุ๊กนี่นะไปยืมของทั้งหมดจากวัดมาเลย
น้องปอยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อให้มันเปลืองเงินเปลืองทอง

นี่คือกล้วยจากสวนหลังบ้านของพี่ต้อมเอง
อันนี้ยกให้ไม่คิดเงินจ้
อืมไอ้ต้อม

仰般？
ขอบคุณนะเว้ยสำหรับกล้วยฟรีอะ
ฉันจะเอาไปแปรรูปแล้วก็จะใช้ทุกเครือทุกหวีเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุดเลยเว้ย

ขอบคุณกูแต่ไปกอดกล้วย

อ้าว

อันนี้ใช่ไอเดียที่คุณปอยบอกเมื่อวานหรือเปล่าครับ

ว่าแต่ไม่มีการไม่มีงานทำได้ไง
ถึงได้มาป้วนเปี้ยนอยู่แต่แถวบ้านฉันเนี่ย ฮะ

ทำไมต้องคอยมาสร้างความรำคาญให้น้องปอยอยู่เรื่อยวะฮะ ฮะ

ผมเห็นว่าบ้านของกำนันอยู่ทางหลักของหมู่บ้านพอดีนะครับ

เห็นคุณปอยบอกว่าเมื่อวานมีไอเดียที่อยากจะทำผมเกิดสนใจขึ้นมานะครับ ก็เลยแวะมา
ดู อืม นี่ กล้วยเยอะจังเลยนะครับ คุณปอจะเอาไปทำอะไรเหรอครับ
นำวัตถุดิบหลังบ้านมาแปรรูป

ทำไมคุณปอยไม่ลองไปรวมกลุ่มกับชาวบ้านคนอื่นเขาดูล่ะครับ ไม่อะฉันไม่ได้สนใจขนาดนั้น ทำแก้ขัดเพราะตกงานเฉยๆ
เดี๋ยวหางานใหม่ได้ฉันก็ไม่อยู่ที่นี่แหละ
อืม ครับ น่าเสียดายนะครับ
ว่าแต่คุณปอยจะไปขายที่ไหนล่ะครับ
นี่ให้ผมช่วยไปขายที่ตลาดให้ไหมครับ
ขอบคุณนะจ๊ะในความหวังดี

ฉันจบการตลาดมานะ มีตลาดอยู่ในมือ
จะส่งไปขายที่อื่นให้โดนกดราคาทำไม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ประนอมเองค่ะ
วันนี้ประนอมมีของดีมานำเสนอค่ะ

นี่คือกล้วยฉาบฝีมือลูกสาวของประนอมเองค่ะ
ไม่น่าเชื่อ ลูกสาวประนอมทำกล้วยฉาบได้น่าทานมาก
คุณผู้ชมคะ คำแรกกินแล้วติดใจ
คำที่สองกินปุ๊บติดฟัน
ทักทายกันเข้าใหญ่เลย พี่ปอย แค่ขายกล้วยฉาบแม่ต้อง แต่งอะไรเวอร์วังขนาดนี้เหรอพี่ แหม
ก็เออสิวะ มันก็ต้องมีจุดขายกันบ้าง

อ่าอ่าอ่า อุ้ย กล้วยฉาบไซส์เท่าชิงกินแล้วอิ่มเท่าฉาบ
คุณผู้ชมค่ะ เข้ามาเลยนะคะ เข้ามา

ดูสิไพลินไพลินขอสักห้ากระปุก

เอ้าเอ็กซ์มาช่วยแม่จดออเดอร์สิเร็วเร็วเร็วเร็ว

กล้วยฉาบของเรายินดีนำส่งนำเสนอนะคะ
รับรองเลยว่าจะส่งถึงบ้านได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ต้อมสายเปย์สั่งอีกสิบพ่อตุ๊กจ่าย
ไม่รวยวันนี้แล้วจะไปรวยวันไหนวะ
โอ้ย
อืม

พ่อ พ่อ

ฉันบอกว่าเนี่ยในวันนี้ฉันปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยเนี่ย
ปวดหลังปวดคอปวดไหล่ปวดหัว

นี่แหละที่ฉันอยากจะได้ยิน

เดี๋ยวฉันขอไปทาครีมก่อน

ลื่นปื๊ด เดี๋ยวพ่อ จัดที่นอนให้นะปรืดปรืดปรืด ปรืด

เฮ้ย อะ

อืม

พ่อจ๊ะ ครบแล้วนะ เนี่ย นวดได้ละ รับรองเลยนะพ่อ
ว่าลื่นปรื๊ดปรื๊ด เอา เอา เฮ้ย พ่อ

โอ้ยโอ้ย

แม่เนี่ยนะปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว

แม่ก็เลยต้องมาใช้ไอ้เข็มขัดสลายไขมันเนี่ยช่วยอะลูกเอ้ย
อ้าวแล้ววันนี้ไม่ไลฟ์ขายใช่ไหม?
เดี๋ยววันนี้หนูจะเอาของไปส่ง แล้วมะรืนเนี่ยค่อยทำเพิ่ม
รอบนี้หนูจะไปอุดหนุนกล้วยจากสวนตายายมาทำด้วยนะจ๊ะ
ไอ้ต้อมมันจะได้ไม่ต้องขโมยของตุ๊กมาให้

เดี๋ยวรอทำบัญชีเสร็จแล้วหักลบแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ย

ระวังนะเมื่อเช้าฝนมันตกอะเดี๋ยวถนนลื่น

ลูกเรานี่มันอึดถึกทนจ

Speed ก่อน
เฮ้ย

เฮ้ย

เฮ้ย แล้วจะไปส่งของยังไงวะเนี่ย
นี่คุณปอยจะไปไปรษณีย์หรือเปล่าครับ

ไม่ต้องอะเดี๋ยวฉันโทรให้ไอ้ต้อมมารับได้
เฮ้ย

คือ ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณเลอะนะครับ

ผมก็เลย ดึงคุณมาบังไว้อย่างนั้นน่ะ
จะเอาอะไรอีก

ไม่

ก็ได้

ฉันไม่ได้ยกโทษให้นายหรอกนะ ฉันแค่กลัวส่งของไม่ทัน
ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่าง
ฉันอย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น

คู่ฟัดคู่กัน
จะโดนไม่ใช่น้อยคอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ย
พ่อ เป็นอะไรเนี่ย ทำหน้าเหมือนหมาเหงา
ฉันก็เสียดายเสียแม่ประนอม ไอ้ถังเนี่ยไม่น่าอายุสั้นเลย
แต่ถ้ามันยังอยู่นะ ป่านนี้ฉันว่ามันคงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
หมู่บ้านใหม่ แล้วต่อไปมันก็คงเป็นกำนัน
พ่อ ทำใจซะเถอะนะ ลูกชายเรามันหมดบุญซะแต่ชาตินี้แล้วล่ะ

แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอาหน้าไปสู้กับรูปบรรพบุรุษที่เปะข้างฝาได้ยังไงนะสิ
ดูทรงแล้วเนี่ยนะ การสืบทอดตำแหน่งกำนันของตระกูลเจริญพัฒน
ของฉันเนี่ย คงจะหมดแค่รุ่นฉันนี่แหละ
นี่ถ้าลูกปอย คิดอยากเป็นกำนันสักหน่อยนะ ก็คงจะดีน้องแม่ประนอมเนาะ
สนับสนุนโดย ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จาก
ปุ๋ยซอยเมดเป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด ทำไมฉันถึงแกล้งนายไม่สำเร็จสักที คอยดูเถอะ ฉันจะต้องเอาคืนนายให้ได้สักรอบ
การใส่ถุงมือทำปุ๋ยนะครับเราควรจะใส่ให้กระชับครับ
เพื่อไม่ให้เชื้อโรคและขี้เนี่ยเข้าไปในมือของเรานะครับ

ทำอะไรอะจ๊ะแม่ กระเจ้าเข้า
แหม แกหลุด

ปอยระวัง คุณปอย

ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่

น

ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่

ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือน

ที่ว่าไม่ชอบมองที่ว่าไม่ชอบเห็นมัน

หมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ช
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น